ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่นครศรีธรรมราช

นะเขาถูกเพื่อนรักของเขาเนี่ยฟันจนแบบหัวเลือดอาบนะครับ
รอดตายมาได้อย่างหุดหวิดนี่หลังจากก่อเหตุแล้วค่ะ
เพื่อนยังเอาจักรยานยนต์ไปด้วย เขา
โทรศัพท์มือถือเอากระเป๋าสตางค์ไปด้วย
หนีไปเลยนะฮะคำถามคือเอ้าเพื่อนกันมาฟันอะไรกันขนาดนี้
เขาบอกเพื่อนเขาเข้าใจผิดคิดว่าเขาเนี่ยไปแจ้งตำรวจมาจับเรื่องยาเสพติด
นี่นะฮะคนเจ็บนี่คือในบอยนะครับ
ชื่อจริงชื่อธีรยุทธ์เพชรอาวุธอายุสี่สิบปีนะฮะ
บาดเจ็บอยู่ในบ้านพักที่ตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่นะฮะนี่สภทุ่งใหญ่นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยหน่อยนะฮะ
บาดแผลของเขาเนี่ยถูกฟันเข้าศีรษะด้านขวานะครับกับนิ้วมือขวานี่นะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว นี่โอ้โหคุณวิมลวันต้องไปคุยด้วยข้างเตียงเลย
ปลอดภัยแต่ดูยังหนักอยู่อะ ยังยังสมอยู่เลย
หมอบอกกลับไปนอนที่บ้านแล้วกันบอยนี่ฮะ อ่านี่ครับ
คุณวิมลวันไปคุยด้วยนะครับบอยอะสมด้วยพิษบาดแผล
กลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
เล่าแบบน้ำตาคลอเบ้านี่ วิมลวันบอกมา อืม ค่ะ
น้ำตาคลอเบ้าเลยเขาบอกคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย
คือเพื่อนรักของเขาชื่อแอดแอดชื่อจริงชื่อจตุพงศรีเทพ
อายุสามสิบแปดเป็นเพื่อนรักกัน นี่สายมือคนนี้นะฮะ
นี่คือแอดนะฮะถามว่าเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาบอกอ๋อรู้จักกันในคุกเมื่อสามสี่ปีก่อนอืม
ตอนนั้นตัวของบอยเนี่ยถูกจับคดีปืน ก็ไปรู้จักกับแอดในคุก
พอออกจากคุกมาก็ มาเจอกันข้างนอกก็สนิทสนมกัน
สนิทกันมากกว่าเดิมซะอีกสนิทกันมากกว่าตอนอยู่ในคุกอีก
วันเกิดเหตุเนี่ย บอยบอกว่าตัวเขาเนี่ยนัดเจอแฟนสาวที่บ้านของเพื่อนอีกคนนึงชื่อป๋อง
ก็นั่งพูดนั่งคุยกันอยู่กับแฟนระหว่างนั้นแอดเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา
มาถึงเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเอามีดมาเป็นมีดพกเนี่ยเงื้อมาจะฟันหัวเขา
อ่าพอฟันเข้ามาแล้วเนี่ยยังจะฟันซ้ำอีกเขาต้องยกมือขวาขึ้นมากันเอาไว้
เพื่อนที่อยู่ในบ้านก็มาช่วยกันก่อนที่แอดเนี่ยจะขี่รถหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าแอดเนี่ยเข้าใจเขาผิด
หาว่าเขาไปแจ้งตำรวจมาจับเรื่องยาเสพติดทำให้เขาเสียใจมากนะ
เพื่อนรักกันเนี่ยมาเข้าใจผิดแล้วมาทำร้ายกันขนาดนี้
แต่เขาบอกเขาไม่โกรธ เขาบอกเขาไม่โกรธเพราะรู้ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด อืม
แฟนโทรมา ว่าผมไม่สนใจ อืม
ผมว่าแค่นั้นเดี๋ยวผมไป พอไปถึงก็นั่งคุยกับแควนอยู่ดีๆ
พอหกโมงเช้าก็ เพื่อนผมกับคนที่ทำร้ายผมเนี่ย
มาตั้งแต่ มีดปลาควันผม โดยผมไม่ทันได้ตั้งตัวอะไร
แฟนผมก็ตกใจช่วยได้ไม่นาน
เขา

แต่จีหน้าคู่ผมอีกว่า
ถ้าไม่จบก็ยิงกันก็งง

เสียใจมากที่มาทำเหตุรุนแรงแบบนี้
น่าจะคิดถึงบ้านที่เคยให้นอน

วันเกิดเหตุลูกขอเงินสี่สิบบาท

พยายามจะโทรศัพท์ติดต่อในแอดติดต่อไม่ได้เลยนะคะ ประมาณ
ตามมันไม่ใจคนโทรมามีคนตามมาโบเครถเครื่องมา มา
ถ้ามันให้เมพี่บอยบอเนี่ยนี่เมพี่บอยยืนค่ายของดูมันว่าพี่บอยทุกพัน อยู่แต่ตรงหม้อ หลังโรงงานมันบอกนั้นตึงก็เลยเร็วอยู่ตรง
แม่ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้ในบอยอาการดีขึ้นกว่านี้ก่อน

มารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีต่อไป

แอดก็ขี่จักรยานยนต์ของบอยไปหาบอยนะ
แล้วแม่บอกเอากระเป๋าสตางค์เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย
ไปฟันเขาเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามา ใช่